หนุ่มคนหนึ่งขับรถผ่านไปแล้วไปเจอกับเจ้าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขเคาะร้ายถูกรถชนแล้วมากระเด็นตกอยู่ในบ่อแบบนี้ครับ

อะไรอะ อะไร

มาเร็ว มา
มาแล้ว

ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา

แต่เรื่องของเรื่องมันน่าสงสารจริงคุณผู้ชม

ตกลงไปในบ่อน้ำที่มันอยู่ข้างทางแบบนี้แหละครับ
คลิปนี้นะฮะถูกโพสต์ลงในติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่านุ่มครับ

เขาเล่าให้ฟังว่าไปเจอกับน้องหมาตัวนี้อยู่เรียบมอเตอร์เวย์ลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
คาดว่าน้องหมาเนี่ยนะถูกรถชนจนกระเด็นตกลงน้ำแล้วติดอยู่อย่างนี้หลายวันแล้ว
ตัวเขาขับรถผ่านมาแล้วเห็นเข้าไง

ทนไม่ไหวจริงเลยต้องช่วยฮะ
พามันขึ้นมาแล้วนำอาหารเอายามาให้ก็ช่วยเท่าที่ทำได้ก่อนนะในตอนแรกนะ
แต่ดูแล้วอาการของเจ้าสุนัขตัวนี้มันไม่ดีขึ้นเลยฮะเอาพูดตรงๆ ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยตายแน่ เพราะฉะนั้นเอาร่วมด้วยช่วยกันฮะ อืมอืม
พาเจ้าสุนัขตัวนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เลย
แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะ

มันมีจมูกแบบนี้อย่างนี้แสดงถึงสุขภาพที่มันดีขึ้นนะ